มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยานะคะ
นักร้องสาวกับเพื่อนสาวประเภทสองไปรับประทานส้มตำกันอยู่
จากนั้นมีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาสองคนนะคะ
เอาปืนมายิงเธอกับเพื่อนเธอเธอในบาดเจ็บสาหัส
ส่วนเพื่อนเนี่ยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนี่คือภาพหลังจากที่ถูกยิงใหม่เลยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคนร้ายทั้งสองคนค่ะ
สอบสวนไปสอบสวนมามันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติด
สองคนนั้นเขาโกรธที่นักร้องสาวกับเพื่อนไปบอกตำรวจว่าเขาเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
เหตุการณ์นี้ก็คือนางสาวเพชรรัตดาเจริญวัยอายุ สี่สิบสาม ปีเป็นนักร้องอยู่ร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะ
ถูกยิงด้วยปืน ไม่ทราบขนาดนะคะที่ศีรษะหนึ่งนัดขาสามนัดอาการสาหัส
ส่วนเพื่อนที่เป็นสาวประเภทสองเนี่ยชื่อว่านายอมรินลำพาอายุ สามสิบห้า ปี ถูกยิงเหมือนกันนะคะ
จุดสำคัญเลยเข้าที่ใบหน้าที่ขาตอนแรกเนี่ยอาการสาหัสนะคะถูกยิงที่ร้านส้มตำ
ริมถนนสายสามสี่เจ็ดตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยา
ฝ่ายที่เป็นเพื่อนซึ่งเป็นสาวประเภท๒
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะแต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมา
จากการสืบสวนทราบว่าผู้บาดเจ็บและผู้ตาย
มานั่งกินส้มตำในร้านส้มตำแห่งนี้จนร้านปิดเลย
แต่ผู้บาดเจ็บและผู้ตายก็นั่งอยู่ในร้านต่อ
หลังจากนั้นไม่นานมีคนร้ายไม่ทราบจำนวนค่ะ
ก่อเหตุใช้อาวุธปืนเข้ามายิง
จนหนึ่งคนบาดเจ็บหนึ่งคนเสียชีวิต
นางสาวเพชรดาให้การว่าคนร้ายที่ก่อเหตุ
บอกว่าเห็นเหมือนกันรู้จักเหมือนกัน
ชื่อว่านายเอสชื่อเล่นแบบนี้
แต่ไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริงนะคะ
หลังจากตำรวจได้ข้อมูลพันธุ์ตำรวจโทมาโนธบุญส่ง

นำกำลังตำรวจชุดสืบสวนติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุได้

ชื่อว่าในการมีวงสมหรือว่าเอส

สามารถจับกลุ่มได้ในเขตพื้นที่ตำบลวัดตูมอำเภอพระนครศรีอยุธยา
พร้อมกับอาวุธปืนที่คาดว่าน่าจะเป็นอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ

รีบนำตัวมาสอบสวนต่อค่ะที่สพพระนครศรีอยุธยา

เพราะว่าบอกว่าจะต้องสอบสวนผู้ต้องหาอย่างละเอียดอีกครั้ง
และต้องรอรายงานให้กับผู้บังคับบัญชาระดับสูงเนี่ย

แต่ผู้สื่อข่าวของเราถามไปถามมานะคะ

สาเหตุเบื้องต้นอาจจะเกิดจากกลุ่มผู้ตายและผู้บาดเจ็บ

ไปแจ้งเบาะแสกับตำรวจว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุก็คือ
นายเอสหรือว่านายการและนายชุมพลเนี่ย
เป็นผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่
คนนี้โกรธแค้นก็เลยมาก่อเหตุยิงขณะที่สองคนนี้นะคะ
กำลังรับประทานส้มตำกันอยู่ค่ะ